ทุกผู้ชมครับมันมีประเด็นเคลื่อนไหวเพิ่มเติมมาจากกรณีการสั่งย้าย
ซึ่งเป็นอดีตผู้มนวยการโรงพยาบาลจนะที่สงขลานะฮะ

แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลสบาย้อย

เป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนโยบายกัญชา หรือว่ามาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณอนุทินชาญวี
กูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยค่ะคนก็เลยมองว่าเอ๊ะถูกย้ายเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
นี่ฮะทางรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวนะฮะ
เป็นการย้ายโดยอำนาจของทางกระทรวงนะครับไม่เกี่ยวรัฐมนตรีนะครับ
แต่วันนี้นะฮะนายแพทย์สุพัฒน์นะครับเดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมธิการปปชของสภาผู้แทนราษฎร
บอกว่าถูกโยกย้ายอย่างไม่เป็นธรรม นะฮะ พร้อมกับยังนำเอกสารข้อมูลต่างๆ
แล้วก็ประเด็นป้ายหาเสียงของกระทรวงสาธารณสุข ที่ขึ้นรูปของคุณอนุทิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพักภูมิใจไทยเอาไว้
มีข้อความบอกว่าได้มอบของขวัญปีใหม่ให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งตรงเนี้ย
นายแพทย์สุพัฒน์บอกมันผิดกติกาเรื่องการเลือกตั้งหรือเปล่ามันจะเข้าสู่ช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ก่อนการเลือกตั้งที่กกตมีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรไว้หรือเปล่า พล เอก พล ตำรวจเอกเสรี พิสุทธิ์นะ ครับทั้งที่ผู้ตรวจ ราชการ เพิ่งถูกแต่งตั้ง ไปได้เดือนเดียว
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้นะครับ
เดี๋ยวจะไปดูเรื่องข้อกฎหมายต่างต่างอ่าแล้วก็บอกกันเนี่ยฮะ
ให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้นะครับเอาลองฟังนะฮะ
สิ่งที่เป็นร่องรอยที่สำคัญมีสองกรณีสองสองประเด็นสำคัญครับ ประเด็นแรกก็คือเอ่อ
มีการย้ายผู้ตรวจราชการทั้งๆที่ผู้ตรวจราชการเพิ่งถูกแต่งตั้งไปได้เดือนเดียวนะครับให้ทำหน้าที่โดย ผู้ตรวจราชการเขตสิบสองท่านเดิมซึ่งไม่ยอมลงนามในคำสั่งย้ายได้ถูกย้ายออก หลังจากที่เพิ่งมาปฏิบัติงาน
เดือนเดียวนะครับแล้วท่านใหม่ก็ ก็เข้ามาทำหน้าที่แทนหลังจากที่ท่านใหม่มาได้ไม่นานก็
คุณหมอสวัสดิ์นะครับมาได้ไม่นานก็ลงนามสั่งย้ายครับ
โจรมันชอบทิ้งร่องรอยนะครับ นะโจร ชอบทิ้งร่องรอยเอาไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่
สภาสังเกตมาอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ มันชัดเจนการเมืองเนี่ย มันอย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่เบื้องหลัง อ้าวเดี๋ยวไปดูที่สภาวันนี้หน่อยนะครับวันนี้มีประชุม เกี่ยวกับเรื่องร่างพระราชบัญญัติต่างๆของสสนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่ก็เหมือนกับ หลายๆ สัปดาห์ที่ ผ่านมาสสมาประชุมกันบางตาเหลือเกิน นี่ฮะ มีเพื่อไทยประชาธิปัตย์ ก้าว ไกลที่อยู่เป็นองค์ ประชุมนะครับทำให้ ส สสุรินทร์พรรคเพื่อไทย นายมานิต สังพุ่ม ก็จะเป็นส่วนหนึ่งพูดหนึ่งครับที่จะได้ ปลายในของ กฎหมายฉบับนี้แล้ว ก็รอมา สามสี่ สัปดาห์ ผมอยากเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ ว่า จริงๆแล้วในวันนี้พี่น้องชาวประมง เองเนี่ยเขา ติดตาม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพร เทพ
บอกว่าการรักษาองค์ประชุมเป็นหน้าที่ของรัฐบาลทำไมมาแต่ฝ่ายค้าน
รัฐบาลมาก็ประชาธิปัตย์นะฮะ
ถ้าบริหารสภาไม่ได้ก็ยุบสภาไปเลยดีกว่าไหม
นายสุประชัยโพสุรองประธานสภาจากพักภูมิใจไทย
วันนี้ก็เลยพูดเลยนะฮะวันนี้ทำหน้าที่ประธานการประชุม
บอกผมก็เบื่อหน่ายเช่นกัน

เพราะว่าสอสอเขาไม่มาประชุมกันแล้ว
สุดท้ายก็เลยสั่งปิดประชุมไปนะฮะ

ผมก็อยากเรียกร้องเหมือนท่านคุณครูมานิตนะครับ
จะอยู่ไปทำไมนี่ อ่านี่

คือความจริงต้องไปประชุมนะฮะจนกว่าจะหมดวาระการประชุม